ตำรวจเองก็เร่งสอบปากคำญาติฝาแฝดที่พบเป็นศพ

เพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุฆาตกรรม
เบื้องต้นพบว่าประวัติหนึ่งในสองฝาแฝด
เคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย
ของสภ.ปากพยูนเมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมา
กรณีเย็นวานนี้ค่ะที่พันตำรวจโทสำเริงมาชูพนักงานสอบสวนสภ.ปากพยูน
ไปตรวจสอบเหมืองไส้ไก่ชลประธานริมถนนสายในหมู่บ้านบางมวง
หมู่สามตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าไปพบศพผู้เสียชีวิต
อยู่ในท่อบล็อกซึ่งมีวัชพืชปกคลุมอยู่ศพโผล่มาเพียงแค่เท้าเท่านั้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกับชาวบ้านก็ช่วยกันดึงร่างออกมาจากท่อระบายน้ำ
ทราบชื่อผู้ตายคือนายมานนท์คงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ท้ายทอยมีบาดแผลเป็นทางยาวคล้ายกับถูกของแข็ง จากศพที่พบแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวันนะคะ
ก่อนหน้านี้ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จะไปพบศพนายมานพคงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปี
นายมานพเนี่ยเป็นแฝดผู้พี่ของนายมานนท์ที่ไปเสียชีวิต อยู่ในฝายน้ำล้นบ้านนาขอหมู่สามตำบลฝาละมี
อันนี้เป็นศพของผู้พี่นะคะแฝดคนพี่ก็คือนายมานพที่ไปเจอก่อนหน้านี้
ส่วนศพของนายมานนท์เนี่ยเสียชีวิตศพเนี่ยลอยอยู่ในน้ำ
ไปตรวจสอบตามร่างกายไม่มีบาดแผลแต่ไปเจอรถจักรยานยนต์จมอยู่ในน้ำนะคะ
สภาพกระจกซ้ายเนี่ยงอด้วย เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายอาจจะพลัดตกน้ำเองหรือไม่อย่างไร
ทีนี้ไปสอบสวน ไปสอบสวนต่อจนทราบว่าช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
พฤศจิกายนสองพี่น้องเนี่ยเขาออกจากบ้านพร้อมกับรถ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามตามหาแฝดคนน้องอะนะ
พอเจอแฝดคนพี่แล้วเนี่ยนะคะ แฝดคนน้องก็คือนายมานนท์แต่ว่าหายังไงก็หาไม่พบ
จนกระทั่งวานนี้ชาวบ้านไปพบเท้าคนโผล่ออกมาจากท่อ
แล้วก็มั่นใจว่าเนี่ยน่าจะเป็นแฝดผู้น้องแน่ๆ
แล้วญาติก็ปักใจเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะถูกฆาตกรรม
แต่ว่าสาเหตุมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
จุดศพที่พบนะคะระหว่างคนพี่กับคนน้องเนี่ยห่างกันหกร้อยเมตร
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบต่อคุณผู้ชม ลงพื้นที่ไปบริเวณท่อที่พบศพนายมานนท์นั่นแหละ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะไปพบว่าท่อดังกล่าวไม่น่าจะเชื่อมโยงกับฝายที่พบศพของนายมานพ
ซึ่งเป็นข้อสังเกตว่าศพของนายมานนท์แฝดผู้น้องเนี่ยมาอยู่ในท่อได้ยังไง
และนายมานพแฝดผู้พี่เนี่ยพลัดตกฝายจากอุบัติเหตุจริงหรือไม่
เรื่องนี้ตำรวจสภปากพยูนเขามีการตั้งสมมติฐานเอาไว้นะคะ
ว่าการตายของฝาแฝดอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อาจจะเป็นการฆาตกรรม
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของสองศพรวมทั้งพยานหลักฐานอื่นๆมาประกอบสำนวนคดีด้วย
ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งสืบหาเบาะแสทั้งหมด
ส่วนเมื่อช่วงเช้าวันนี้สภ.ปากพยูนพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีมีการเรียกสอบ
ไปสอบปากคำบุคคลในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จากการสอบประวัติเนี่ยนะพบว่าผู้ตายชอบลักเล็กขโมยน้อยไม่เว้นแม้แต่ผลผลิตทางการเกษตร
ก่อนหน้านี้หนึ่งในสองผู้ตายเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีลักมะนาวของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลฝาละมีอำเภอปากพายูนมาแล้วด้วย
สำหรับศพของนายมานนท์เนี่ยนะคะยังคงส่งไปชนะสูตรอยู่เพื่อที่จะหาบาดแผลแล้วก็สาเหตุการเสียชีวิต
จากนั้นญาติจะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้าน ส่วนศพของนายมันนพแฝดผู้พี่ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ
คดีนี้ต้องตามกันต่อนะคะว่าผลสรุปจะเป็นอย่างไรค่ะ